มุมนู้น ลองท้อง ลองท้องเอาหันเลยไหม ต้นนี้มีทางเดินของมันมาอยู่
ตรงนี้คือที่นอนที่จระเข้เขาทำรังนอนใช่ไหมคะ ที่พี่มาเห็นครั้งแรก
เนี่ยจุดที่มันนอนอยู่เนี่ย นี่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดอะ
ดูมันจะขยับไหม ขยับ

หมุนหาหมุนตัวนะหมุนตัวด้วย แต่เดี๋ยวดูทีมเราว่าทีมเราอยู่กัน พอดี
ว่า จะไปปัสสาวะอยู่ตรงใต้ต้น

แล้วพอดีเขานอนอยู่แต่เขาหลับเขาหลับสนิทเลยก็
เขาไม่ได้ดุร้ายหรือไม่ได้ทำอะไรคนนะครับ
เราไปใกล้มากเหมือนเขาได้เขาเขาได้กลิ่นเรา

แล้วก็มาอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง
แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็เดินหลบเข้าไป

เมตรสามเมตรกว่าได้ เพิ่งเจอวัน

แต่เขาน่าจะมาอยู่เป็นปีแล้วล่ะฮะ มาอยู่ อืม ทุกทุกครั้ง

แต่ได้ยินเสียงเดินก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่
ก็ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นพวกสุนัข

พวกที่เขา พวกตะกรวดพวกอะไรพวกเนี้ย

แต่พอเจอจริงๆแล้วก็

ประมาณประมาณสามเมตร สาม

แล้วที่บริเวณแห่งนี้ก็ไม่เคยมีด้วย

แต่รอบๆนี่เคยได้ข่าวไหมคะว่ามีจระเข้

เพราะว่าแถวนี้ถัดไปก็จะมีแหล่งชุมชนแล้ว
ก็ไม่ไม่ไม่น่ามีอะไรที่มาอยู่ตรงนี้

ได้รับแจ้งจากเจ้าของ รีสอร์ท
ว่าพบจระเข้อยู่ข้างรั้ว

จากการสำรวจก็จะเป็นรั้วตะข่าย

ซึ่งมันเข้ามาไม่ได้

แต่ดูจากลักษณะแล้วมันจะเป็นโพรงทางเดิน

เขาเลยน่าจะมาเกือบทุกวันนั่นแหละ

ซึ่งในรีสอร์ทอะมันจะมีแหล่งน้ำ
เป็นบ่อของรีสอร์ทเขา นะครับ

เป็นป่ารกทึบประมาณสูงประมาณเมตรถึง

เขาก็เลยจะมาหาแหล่งน้ำนะครับ

กำลังรอกำลังมาสนับสนุน

แล้วก็จะเอาโดรนมาบินจับความร้อนนะครับ
คาดว่าจะประมาณกลางคืน

แล้วก็จะรอเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัด

มาร่วมด้วยครับผม ค่ะแล้วพื้นที่ที่เข้าไปค้นหาตรงนี้มีประมาณกี่ไร่
ประมาณห้าไร่เศษครับเป็นรกทึบต่อด้วยป่ายูคาอีกประมาณสิบไร่
ครับล้อมรอบด้วยถนนใหญ่ ถนนนะครับจะไม่มีแหล่งน้ำเลย
มีที่รีสอร์ทที่เดียว ที่ เขาจะมา แต่มันเผอิญมันติ ดรั้ว แล้ว แล้วก็มี
แล้วก็มีขอบขอบรั้วตรงนั้นที่เราไปเห็น ตรงนั้น ก็จะมี ครับจะเป็นโพรงเขาตลอดแนวรั้วเลย
ซึ่งเป็นทางเดินเขาน่าจะเขาเดินทุกวันนั่นแหละดูประจำของเขา
ทางเดินประจำสังเกตจากหญ้าเนี่ยหญ้าจะราบ หญ้าตายตลอดแนวเลย
ครับแล้วก็เข้าหายเข้าไปในป่า ครับ ก็ประมาณสามเมตรได้ครับประมาณตัวขนาดไหนคะ ที่เห็น